เดี๋ยวคุณพูดคำว่าเขื่อนดิฉัน นึกถึง

คนละข่าวกันกับอดีตพระรูปนั้น

สุดท้ายเอ๊ะมันคืออะไรหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
โอ้โหแก้ผ้ายืนช่วยตัวเองอยู่ในป่าครับไปดูเลยฮะ
นี่เธอ

เนี่ยเขาชักว่าว
แล้วมาเห็นอะไรอย่างนี้เนี่ย
คือเราก็ยังไม่ได้มั่นใจว่า
ผู้ชายคนนี้เขาตั้งใจจะโชว์ผู้หญิงกลุ่มนี้หรือเปล่า
หรือเขาทำของเขาเองคนเดียว
แล้วคิดว่าคงไม่มีคนเห็นเพราะอยู่ในป่าอยู่แล้วอะไรแบบนี้

แต่ว่าผู้หญิงเขาก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายว่า
เป็นภาพที่ผู้ชายแก้ผ้าแล้วก็ช่วยตัวเองอะไรแบบนี้นะฮะ
นี่แหละครับก็เลยถ่ายแล้วก็มาโพสต์ลงในโซเชียล
เขาบอกว่าเขาไปเที่ยวกันริมอ่างเก็บน้ำครองโบด
หรือชาวบ้านเรียกกันว่าเขื่อนครองโบดนะครับ
จังหวัดนครนายกผู้หญิงกลุ่มนี้ก็ไปนั่งพักผ่อนชม
วิวทิวทัศน์ธรรมชาติริมเขื่อนริมอ่างเก็บน้ำ
แต่ไปเจอผู้ชายคนนี้เปรียวถอดเสื้อผ้ายืนโชว์ช่วยตัวเองอยู่ในป่า
และคาดว่าก็น่าจะเป็นคนแถวนี้หรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบตั้งใจโชว์หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายส่งให้กับเพจดัง
ก็ไปอยากจะให้เจ้าหน้าที่ไปสอดส่องดูแล

บางคนก็บอกว่าอันนี้ตำปากของแท้

ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเป็นแบบโรคจิตตั้งใจโชว์หรือเปล่า